คนนี้ก็เหมือนกันคนนี้ก็มีความปรารถนาดีที่จะให้เจอร่างของคุณแตงโมเหมือนกันนะครับ
ตีสองย้อนไปหน่อยตีสองครับตีสองที่ผ่านมาเนี้ยนะฮะ
หน่วยกู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยูทีมค้นหาร่างคุณแตงโมเนี่ยนะครับ
ที่อยู่บริเวณท่าเรือสะพานสังฮีเนี่ยเดินทางไปตรวจสอบนะครับนะฮะ
มีนางสาวเจนจิราเรียบร้อยเจริญนะครับหรือว่าเจนยานทิพย์
เธอไปที่ท่าเรือครับจากนั้นก็ลงเรือไปพร้อมกับอาสาสมัครกู้ภัย
ไปยังบริเวณท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่งเพื่อไปทำพิธีนั่งสมาธิ
ยกมือไหว้แล้วก็สำรวจนะฮะกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
โดยเจนยานทิพย์เนี่ยกล่าวภายหลังบอกว่า
รับทราบข่าวตั้งแต่ห้าทุ่มกว่าของวันเกิดเหตุเลย
ติดตามข่าวตลอดนะครับแล้วก็ทำบุญให้กับคุณแตงโม
แล้วก็นั่งสมาธิอยู่ริมน้ำ ตรงสะพานพระรามห้า นะครับ
สมาธิของเธอเธอเห็นเหมือนอยู่ใต้ถุน
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักสามกิโลเมตรกว่า

ร้านแถวท่าเรือพิบูรสงครามสอง
จนไปเจอกับกลุ่มนักข่าวที่มากินข้าวอยู่ร้านเดียวกัน
ก็ได้มีการชักชวนให้ลงเรือ
ขณะนั่งในเรือเธอสวดมนต์ครับแล้วขอให้เปิดทางให้พบให้เจอ
เธอบอกว่าเธอรู้สึกว่าไม่เกินสองวันหรอกเจอเจอแน่เจอร่าง
รอเวลากฎแห่งกรรมเท่านั้น
ระหว่างที่ลงเรือไปอยู่บริเวณใต้สะพานพระรามเจ็ดนะครับนะฮะ
คือใต้สะพานมีสารเจ้าแม่ทัพทิมแล้วก็เหล่าสัมภเวษีนะครับ
เธอก็สวดมนต์แล้วก็อุทิศส่วนกุศล
จากการที่ล่องเรือจุดที่รู้สึกได้
เธอบอกว่าอยู่บริเวณวัดเขมาพิรัตราราม
จุดที่พบศพของแตงโมเนี่ยอยู่ระหว่างกึ่งกลาง
กึ่งกลางของวัดเขมาพิรัตรารามกับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งฮะ
ลองฟังเจนยานทิพย์ตอนนั้นหน่อยครับ
ระหว่างร่องเรือไปก็ยังบอกพี่เขาเลยว่าให้พี่ปูพรมนะแบบอยู่ฝั่งนี้หนู
มีความรู้สึกที่แบบเพราะเรานั่งสมาธิมาจากบ้านด้วย
เรามั่นใจว่าจะเจอไม่เกินสองวันนี้ค่ะ
ที่แบบว่ายังไงก็มั่นใจว่าเพราะว่า มันรอเวลา
เพราะว่ากฎแห่งกรรมดึงเวลาเอาไว้ค่ะ
ยังบอกพี่เขาเลยว่ายังไม่ถึงเวลาของเขานะ
กฎแห่งกรรมดึงเวลาเอาไว้ไม่มีอะไรฝืนได้
กฎแห่งกรรมทำหน้าที่ของมันอยู่ก็จากที่ล่องเรือมาตลอดค่ะ
บริเวณจุดที่เป็นวัดเขมาตรงนั้นรู้สึกมากที่สุดเลยค่ะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นความพยายามของคนทุกคน
ที่รู้จักหรือไม่รู้จักอาจจะเป็นคนที่ติดตามนะฮะ
อย่างคุณเจนยานทิพย์เขาก็มี พิธีความเชื่อของเธอ
ก็มาช่วยมาดูมาแลให้